ตามคดีโหดฮะก็คือจ่าทหารจากกองบัญชาการกองทัพไทยที่บุกเข้าไปแล้วไปทำร้ายสองสามีภรรยา
ขนาดผู้หญิงที่เป็นเมียเขาน่ะบีบคอจนตัวเขาลอยเลยฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางต้นสังกัดมีการสั่งขังแล้วตำรวจเตรียมจะออกหมายเรียกต่อไปด้วย
ดูเหตุการณ์อีกที แล้วฟังไปพร้อมกันนี่ต่อยเลยฮะ
ต่อยจากนอกรั้วลงไปกองกับพื้นแล้วยังด่าต่อปีนข้ามรั้วบ้านของเขามา
บุกลุกชัดเจนเหตุการณ์นี้แล้วลงมาเนี่ยมีการต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับอีกหลายที
จนกระทั่งคนที่เป็นฝั่งภรรยาของพี่เปี่ยมเนี่ยพี่เปี่ยมสุขเนี่ย
ให้การพยายามจะมาช่วยเหลือสามีพี่เปี่ยมเองก็ลงไปนอนกับพื้นแล้ว
ฝั่งภรรยาโดนล็อกคอเงี้ย แล้วตัวลอยเลยฮะไปชิดกับกำแพง ค่ะ
คนอื่นห้ามฟังที่ไหนล่ะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดสิบเจ็ดกันยายน
บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหกเก้า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัด
นนทบุรีคนนี้คือใครนะคนที่ก่อเหตุจ่าฮะเป็นทหาร
จ่าทหารจ่าสิบโทสาธิตศรีสุขใสอายุสามสิบห้าปี
ฟังไว้เพื่อเป็นเกียรติยศเลยล่ะอยู่ประจำสำนักงาน

คือทำร้ายสามีก็คือคุณเปี่ยมสุขบุญเรือง

มันบ้านบ้านติดกันเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้าง
แต่ว่ารอบนี้พี่เปี่ยมบอกก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นเพราะแต่
บีบแต่หน้าบ้านตัวเองเพื่อเรียกเมียออกมากินข้าว
แต่แตรเนี่ยเสียงแตรอาจจะไปทำลายโสดประสาท
ของพี่จ่าทหารนายนี้ได้นะฮะ

เกิดมาไม่เคยมีใครทำร้ายขนาดนี้มาก่อน
นี่เป็นชายชาติทหารทำร้ายผู้หญิงฮะ

จะอยู่ยากแล้วอะค่ะน่าจะหาที่อยู่ใหม่อะค่ะเพราะว่าเขาเขา กลัว เขาคือเขาเข้ามาได้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรแล้วอะเอา เอา เรื่องให้ ถึงที่สุดค่ะ ไม่ยอมความ ผมกลัวอิทธิพลนะครับผม บอกตรงๆเลยครับ ให้ ถึงที่สุดครับ ตกใจจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และจากนี้ไปอยู่ไหมคงไม่อยู่แล้ว

เพราะว่าไม่รู้ว่าความปลอดภัยวันข้างหน้า

ยังโดนปีนเข้ามาทำร้ายร่างกายกันเห็นเห็นฮะมีรายงานล่าสุด
จากผู้บัญชาการจากผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบโท
คุมพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วและยืนยันว่า
คดีดังกล่าวนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วไม่ต้องห่วงว่าเป็นทหารด้วยกันเป็นเจ้านายลูกน้อง
จะให้การช่วยเหลือทุกอย่างว่าไปตามคดีอาญา
เดี๋ยวฟังจากท่านผู้บังคับบัญชาของทหารนายนี้ฮะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ทาง เอ่อกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
จะดูแลเรื่องนี้ในให้ในส่วนของวินัยนะครับ
ทุกอย่างให้ความเป็นธรรมกับ คุณอลิสากับคุณเปี่ยมสุขอย่างเต็มที่ครับ
ในส่วนของคดีอาญาที่เราไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายได้อยู่แล้ว

ตอนนี้เจ้าตัวเอ่อถูกควบ ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับผม

ก็คือท่านภูมิกับสถานีตำรวจภูทรบางบัวทองนั่นเอง
ส่วนตำรวจจะเรียกทหารมาอยู่ดีจะเรียกมาไม่ได้นะ
ต้องมีนายทหารพระธรรมนูลเพราะคนเป็นทหาร
จะต้องมีนายทหารพระธรรมนูลมาร่วมในการสอบปากคำด้วยครับ
ส่วนเพื่อนบ้านหลังอื่นก็บอกว่าไม่เคยเห็น
นายทหารคนนี้จ่าสิบโทคนนี้มีเรื่องกับใคร
แต่บางครั้งบางคราวมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาจากบ้านพี่จ่าเปิดเพลง
คือพี่จ๋าไปบอกว่าบ้านอื่นเขาบีบแตรเสียงดัง
บ้านพี่จ๋าเองเพื่อนบ้านเขาก็แอบมาฟ้องเหมือนกัน
ว่าบ้านพี่จ๋าเองก็เปิดเพลงเสียงดังเสียงดังสนั่นซอย

สุดท้ายแล้วจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายขนาดไหนครับ ค่ะ